เกมที่กำลังจะเริ่มขึ้นวันพรุ่งนี้ต้องติดตามเลยนะครับ
เพื่อที่จะผ่านอินโดนีเซียได้ในการเป็นแชมป์กลุ่มนัดสุดท้ายของการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย
คุณวัฒนยาวงโอภาษีจากการติดตามข่าวของคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
นัดสุดท้ายถ้าชนะนัดนี้นี่การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเล่นรอบสุดท้ายชิงแชมป์เอเชียที่จีนแน่นอน
เจอกับอินโดหนักใจไหมครับ ก็ไม่ไม่หนักใจนะคะเพราะว่าจริงๆถ้าถ้าดูตามในแง่ของ
ศักยภาพของทีมมองโกมาเลแล้วก็อินโดเนี่ยจริงใน รอบนี้สายเอชที่เจอเนี่ย
มาเลจริงน่าจะเป็นทีมที่เขาเรียกอะไรนะน่าจะมีศักยภาพที่ดีกว่าอินโดค่ะ
แต่ว่าก็คืออย่างที่บอกก็คือว่าในทุกทีมจริงเราก็ไม่สามารถที่จะประมาทได้เลย
เพราะว่ามันมีเหตุปัจจัยค่อนข้างเยอะเหมือนครั้งแรกอย่างวันแรกที่เราเล่นกับมองโก
โดเนี่ยมาจากริมเส้นแล้วก็ตัดเข้ามายิง
เบื้องต้นนี้ได้คุยกับโค้ดโย่งไหมครับว่าเล่นยังไงครับเจออินโด
แล้วแบบเอาใครลงบ้างฟูลทีมไหมครับ
อันนี้คงอาจจะยังต้องเขาเรียกอะไรอะ
คงอาจจะยังต้องขออุบไว้นิดนึงก่อน
เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ประกาศตัว สิบเอ็ด ผู้เล่นจริงนะคะ
ซึ่งเราจะเรียกประชุมทีมแล้วก็จะประกาศตัวน้องเนี่ย
จริงทั้งหมดอีกทีคือในวันพรุ่งนี้ก่อนที่จะลงสนามค่ะ
แต่ว่ายังไงเนี่ยในส่วนของตัวผู้เล่นจริง
ผู้เล่นทั้งหมด ยี่สิบสาม คนที่ อยู่ในลิสต์รายชื่อ
ก็ต้องถือว่าเป็นผู้เล่นหลักทั้งหมดนะคะของทีมแล้วก็
น่าจะเป็นผู้เล่นโดยหลักก็เป็นผู้เล่นชุดเดียวกัน
กับที่จะไปแข่งซีเกมในเดือนหน้านี้ด้วยค่ะ
ทั้งพานุเดชแล้วก็ทั้งเจนลบพรุ่งนี้ลงลงได้ไหมครับ
ในส่วนของพานุเดชเนี่ยคงไม่น่าจะมีปัญหา
เจนรบจริงก็คงไม่มีปัญหาแต่ว่าแต่จะเก้าสิบนาทีเต็มได้หรือเปล่า
อันนั้นคงจะต้องอยู่กับในแง่ของให้ทางแพทย์ของทีม
วินิจฉัยด้วยอีกทีหนึ่งค่ะ ผมไปดูมาสองแมตช์เลย เมื่อวานก็ไปดู คนดูในสนามยังน้อยไปหน่อยครับ
ยังไงก็ฝากแฟนบอลชาวไทยทุกคนนะคะ
ที่ตอนนี้กำลัง ชมไทยรัฐอยู่นะคะ
ก็พรุ่งนี้ทางทีมชาติไทยนะคะจะเจอเป็นนัดตัดสินนะคะ
วันสุดท้ายระหว่างทีมชาติไทยกับอินโดนีเซียแล้วนะคะก็อยากให้ทุกคนมาให้กำลังใจทีมกันเยอะ
เพื่อที่ว่าน้องเองก็จะเป็นกำลังใจส่วนหนึ่งที่จะเก็บไปในส่วนของการที่เราจะต้องไปแข่งขันซีเกมที่ที่นอกบ้านที่ประเทศมาเลเซียด้วยค่ะ
ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะคนที่อยู่ในกรุงเทพอย่างที่บอกก็คือมาที่สนามสุพัชลาศัยไม่ยากเลย
ก็นั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส ก็มาลงที่สนามได้เลยค่ะ ครับผมก็ใครที่สะดวกก็มาที่สนามสุพัชลาไสยนะครับ
แต่ว่าถ้าใครไม่สะดวกนะครับก็ติดตามทางหน้าจอไทยรัฐทีวีนะครับจะเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปครับ
ถ้าคุณไม่เชียร์ไทยแล้วใครจะเชียร์เราครับผม